คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องนี้ที่สุราธานี
คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกันก็ได้นะคะ
มีน้องนักศึกษาอายุ สิบหก เรียนอยู่ปวช
เขาก็แต่งตัวเป็นชุดเป็นผ้าถุงอะค่ะ
ผ้าปะเต๊ะที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวภาคใต้
น้องเขาบอกว่าที่สถาบันการศึกษาให้ใส่ทุกวันอังคาร
เพื่อที่จะอนุรักษ์ความเป็นไทยความเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้

บอกโอ๊ยไม่เรียบร้อยไม่สุภาพเลย

คลิปนี้ถูกโพสต์ในโลกโซเชียล

แล้วก็ไปเดินในห้างสรรพสินค้าในพื้นที่จังหวัดสุราธานี
รอปภของห้างมาตำหนิบอกว่าไม่เหมาะสม
เป็นประเพณีวัฒนธรรมใส่กันมานานแล้ว
มันไม่เหมาะสมตรงไหน ทางรอปภก็ไม่ฟัง

พี่อุ๋ยแล้วเขาใส่กันมาแบบนี้ห้าปีแล้วนะคะ
แต่รอปภบอกนี่มันผ้าถุงอยู่บ้านนะ

ไปพบกับเจ้าของเฟซบุ๊กน้องปลื้มอายุสิบหก
เป็นนักศึกษาชั้นปวชหนึ่งแผนกการโรงแรม
กับกลุ่มเพื่อนสามคนก็เลยเล่าให้ฟังว่า
ทุกวันอังคารนะคะเป็นวันที่ทางวิทยาลัย
ให้น้องแต่งชุดผ้าปะเต๊ะเป็นภาพไทยพื้นเมือง
เป็นการอนุรักษ์ความเป็นไทยเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้
แล้วใส่แบบนี้มาห้าปีแล้วคุณผู้ชม
พอเลิกเรียนตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
กับเพื่อนไปเดินห้างไปซื้อของ
ก็จะเป็นการซื้อของมาใช้ในการเรียนในวันถัดไป
กำลังเดินเลือกซื้อของอยู่แถวตู้แช่แข็ง
ปรากฏว่ารอปภถือโทรโขงแล้วพูดขึ้นมาว่า
ใส่ผ้าถุงมาห้างแบบนี้ไม่เหมาะสม

น้องเขาบอกโกรธนะแต่พยายามอธิบาย
ว่านี่คือชุดนักศึกษาใส่แบบนี้ทุกวันอังคาร
ใส่แบบนี้กันมาหลายปีแล้ว
อยากให้รอปภปรับปรุงได้ไหม
มันทำลายความรู้สึกกัน ไม่ควรจะพูดแบบนี้อืม
โดยเฉพาะการที่น้องไปเดินซื้อของในห้างสรรพสินค้า

จะมาพูดกับลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง ชุดอะครับจะเป็นชุดบาติกนะค
ของวิทยาลัย เราจะใส่ทุกวันอังคารครับ เคยใส่ชุดอย่างนี้ไปที่อื่น ๆ แล้วโดนโดนตำหนิหรือต่อว่าอย่างนี้ไหม ไม่เคยครับ ไม่เคยเลย ไม่ว่าจะไป

กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เยอะมากจริงค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยเยอะเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ของทางห้างโทรศัพท์มาขอโทษค่ะ
แล้วก็มามอบกระเช้าถึงที่วิทยาลัยเลย
เพื่อมาแสดงความรับผิดชอบกระเช้าก็มาค่ะ
น้องก็ลบคลิปน้องบอกเต็มใจพร้อมจะลบ
ลบคลิปด้วยความสมัครใจและน้องบอกว่า
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ห้างห้างนี้นะคะ
เราสามารถพูดชื่อได้เพราะว่าเขาเปิดเผยแล้วแหละ
อืม ผู้ช่วยผู้จัดการห้างคือนายภัยรัฐอวภาคก็บอกว่า
ห้างไม่ได้มีนโยบายควบคุมการแต่งตัวของลูกค้าอยู่แล้ว
แต่งตัวได้ตามอิสระภายใต้กรอบของกฎหมาย
รอปภคนนี้เบื้องต้นให้ออกจากพื้นที่ไปแล้วค่ะ

ว่าจะดำเนินการอย่างไรนะคะ
อาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่
แต่การพูดจาแบบนี้มันเหมือนกับเป็นการตำหนิลูกค้า

ไม่แต่ว่าต่อให้ไม่ใช่ชุดผ้าถุงไทยหรือว่าปาเต๊ะที่ว่าเป็นชุดประจำชาติ
ชุดไทยที่ว่าเขาใส่ประจำสัปดาห์ของโรงเรียน

อย่างคุณลุงคุณป้าคุณยายคุณย่า
ใส่ผ้าถุงผ้าไทยไปห้างแล้วใส่เสื้อเรียบร้อยอย่างนี้
มันทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนทำไมไม่เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยซึ่งมัน
หรือว่าแบบเด็กไม่ยอมไปโรงเรียน
เปลี่ยนเสื้อผ้าอำพลางแล้วมาเดินห้างอะไรอย่างนี้เหรอ?